ก่อนหน้านี้เราเคยบอกกันแล้วนะว่า
แตรตามความหมายที่เขียนไว้ในพรบจราจรเลยนะ
เป็นการให้สัญญาณเพื่อนร่วมทาง
แต่บางคนไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสิ
โดนไปปีนนึงหรือเป็นปีนยาวๆเดี๋ยวโอ้ โห เออ ค่ะ

เออลักษณะการบีบแตรแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วย
แล้วแต่ละคนก็ตีความหมายไม่เหมือนกัน
ถ้าบีบแตรยาวปีนแปลว่าด่าเป็นประโยค

คุณคะนี่มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้มีเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกแล้วเนี่ยนะคะ
แต่อันนี้ปีนเดียว

ค่ะ ไกรสอนครับโอ้โหจังหวะช้าจ่อๆเลยครับลูกเปิดจากขวาครับและเจ้าตัวก็ไม่ดีใจนะให้เกียรติทีมเก่านะครับ ทีมเก่าแอบก็โชคแอบนะฮะ

เก๋าเหรอ โอ้โหไม่ได้เก่าเลยครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ไม่นามสกุลนะใช่แต่นามสกุลนี้หรือเปล่า
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายของคลิป
ว่าคนที่ขับรถเก๋งสีขาวเขาตีความว่าอย่างไร
อันนี้เป็นคลิปเริ่มต้นเนี่ยนะคะขับตามกันมาปกติค่ะ
แล้วจะเห็นรถเก๋งคันสีขาวด้านหน้าเหมือนจะชิดซ้าย
ชิดซ้ายจอดหรือจะเลี้ยวแล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวบอกอะไรเลย
คนด้านหลังซึ่งเป็นเจ้าของกล้องติดอยู่หน้ารถเขาก็เลยบีบปิ้นไปหนึ่งที
และหลังจากนั้นค่ะรถเก๋งคันสีขาวนะคะ
นึกว่าจะกลับเข้าซอยไปแล้วนึกว่าจะกลับไปทำธุระไปจอดอะไรไม่ค่ะ
ตามกลับมาแล้วก็มาปาดด้านหน้าแล้วก็เบรก
พี่แกว่างงานเหรอคะ น่าจะไม่รีบช่วงอาจจะเป็นหลังเลิกงาน
ก็เลยไม่รีบเนี่ยมาปาดแบบนี้ค่ะพอมาปาดปุ๊บจอดเลยนะ
จอดแล้วก็ลงจากรถเดินมาถามว่า
บีบแตรทำไมอะ เก๋าเหรอ โอ้โห
ปีนเดียวคุณ ปีนเดียวถึงขั้นต้องลงมาถามกันแบบนี้นี่เลยนะคะ
คือคลิปคลิปนี้คนที่เป็นเจ้าของรถคันด้านหลังนี่แหละ
เขาเอามาโพสต์ไว้นะคะส่วนแคปชั่นคือ
แพ้เสียงแตรโดยแท้จริงได้ยินแล้วเหมือนของขึ้น
แล้วเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นรถเก่งคันนี้ก็ต้องขับนำหน้าไปแบบนี้
และเขาก็ต้องขับตามไปเหมือนเดิม
และสุดท้ายรถเก๋งคันหน้าทำพฤติกรรมเหมือนเดิมคือ
เหมือนจะเลี้ยวซ้ายหรือจะจอดก็ไม่รู้
แล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวอีกแล้ว
เอาคุณผู้ชมเวลาคุณจะชิดซ้ายเนี่ย
คุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยวเป็นการบอกสัญญาณด้านหลังนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรือจอดชิดซ้ายข้างทางอะไรก็ตาม
ต้องเปิดไฟเลี้ยวนี่เป็นคลิป ไม่ถึงกับเป็นคนหัวร้อนหรอก
แต่เป็นการเข้าใจผิดสื่อสารกันผิดค่ะ
บนท้องถนนให้คุณผู้ชมดูนะ